คัมภีร์ลลิตวิสตระพระพุทธประวัติภาษาสันสกฤตซึ่งเรียบเรียงจากคัมภีร์ของนิกายสันวาติวาทได้ให้รายละเอียดมหาบุรุษลักษณะสามสิบสองประการที่แสดงให้เห็นว่าพระพุทธเจ้านั้นแตกต่างจากบุคคลทั่วไป
แม้แต่พระจักรพรรดิราชเช่นพระเศียรรูปเหมือนโพกผ้าหรือเหมือนสวมมกุฎ
พระเกศาสีเขียวเข้มเหมือนสีดอกอัญชันหรือสีโคนหางนกยูงขมวดเวียนขวา
มีพระทนสี่สิบซี่เท่าๆกัน
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาช